คุณแม่ค่ะแม่เนยโชติกาคุณผู้ชมพูดถึงแม่เนยหลายคนนึกถึงใคร
ดิฉันนึกถึงสามีเขา สามีเขาหล่อ ไม่ เหมือนกัน สามีเขาหล่อ
น่ารักมากเป็นขวัญใจพี่ป้านาอา

แต่บอกเลยว่าเบื้องหลังการถ่ายทำของพี่น้องคู่นี้

เนยเนี่ยเขาเมาส์กับบันเทิงไทยรัฐเขาว่า
ลูกชายอะน้องอาคินเนี่ยถ้าจะให้ถ่ายรูปเล่นๆเนี่ยนางไม่ถ่ายนะจ๊ะ คือถ้าจะให้ถ่ายรูปเนี่ยรูปพวกนี้ต้องเอาไปใช้งานแล้วทำงานเสร็จก็ต้องได้เงินค่ะสรุปสั้นๆเลยคือเงินมาปุ๊บอาคินยังไง
ถ่ายครับอ่าในขณะที่ลูกสาวยายตัวแสบน้องละลินค่ะ
รายนี้เนี่ยสายเลือดนักแสดงมาเต็มค่ะ
แม่เนยมาว่าแค่หมุนให้ดูหนึ่งรอบเนี่ย
ลาลินก็พร้อมทำทุกท่าเลยล่ะค่ะแม่

เขาเป็นฝ่าย entertain แล้วเขาเป็นคนแบบตลกอะ

มันกล้าแสดงออกสมมุติว่าเราถ่ายงานกันอย่างนี้ค่ะ
นางก็จะบอกว่าเดี๋ยวแม่จะทำให้ดูหนึ่งครั้ง
หนูหันมาหากล้องแล้วก็เดินไปเลยแล้วก็กลับมา

พี่อาคินจะต้องจ้างจะต้องเอาเงินมาลอง

คือด้วยความที่เราสอนให้ลูกทำงานมันกลายเป็นว่า

อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าบอกว่าไม่จ้างก็คือจะงอแงนิดนึง
จ้างเขาบอกแม่ถ่ายรูปเล่นใช่ไหมแม่ถ่ายกี่รูป
สามรูปด้วยความที่เขาไม่ได้ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะค่ะ

แต่ถ้าเป็นยุคเราเงินมาพลาดหลุดไม่เกี่ยวเนาะ